สัปดาห์หน้าพบกับชุมชนเกษตรอินทรีย์บ้านพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช
แหล่งกล้วยไข่บานลดสารเคมี มาพร้อมกับบทพิสูจน์ความรักความสามัคคีสุดหิน
พวกเขาจะฝ่าด่านนี้ไปได้หรือไม่
และตามมาหาคำตอบว่าทำไมกล้วยไข่ที่นี่ถึงบาน ห้ามพลาด
ชุมชนประชารัฐสีชมพู